สนหลักสองจับได้แล้วนะคะสำหรับสี่นักเรียนปวชที่ไปไล่ฟันคู่อริจนเขาต้องทิ้งรถ
กระโดดลงคลองทวีวัฒนาแล้วเขาก็จมน้ำจนเสียชีวิตนะคะครับ
สี่คนนี้เนี่ยพอก่อเหตุเสร็จแล้วหนีไปกบดานอยู่นนทบุรีแต่ก็ไม่รอดนะคะ
ตำรวจไปตามจับได้ไม่ได้มอบตัวนะอืม
ตำรวจไปตามจับมาได้นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องพาไปฝากขัง
เพราะเดี๋ยวสอบปากคำก็ต้องมีสหวิชาชีพมีผู้ปกครองร่วมด้วย
เพราะว่าสามในสี่อายุสิบเจ็ดแล้วก็มีอีกคนนึงเนี่ยอายุสิบแปด
จังหวะนาทีที่ถูกนำตัวขึ้นรถไปฝากขังผู้สื่อข่าวก็พยายามถามหลายคำถาม
สี่คนก้มหน้านิ่งไม่ตอบอะไรเลยนะคะ
อย่างที่บอกอายุสิบเจ็ดปีสามคนสิบแปดปีหนึ่งคนค่ะ

เรื่องของเรื่องสี่คนนี้ไปไล่ฟัน

อายุสิบเจ็ดปีของวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง

น้องก็พยายามหนีหนีจนสุดท้ายต้องทิ้งรถกระโดดน้ำลงคลองทวีวัฒนา

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่แปดธันวาคมแล้วนะคะ
เยาวชน สิบเจ็ด ปี สาม คนเนี่ยต้องถูกคุมตัวส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจตุจักร
ซึ่งเบื้องต้นให้การกับตำรวจบอกว่า

และจะเตรียมส่งฝากขังสารอาญาธนบุรีพรุ่งนี้นะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีพงศ์อานันต์คล้ายคลึงพบกนเก้าเนี่ย
สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนแล้วก็ของสนหลักสองเอง
จับตัวทั้งสี่คนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
คนยอมรับเลยว่าดักทำร้ายใช้คำว่าดักรอทำร้ายนะคะ
ดักทำร้ายผู้ตายด้วยความคึกขนองเพราะว่าเพิ่งเปิดเทอม
มันก็จะมีก็ไม่แน่ใจแหละว่าเป็นธรรมเนียมหรือว่าเป็นอะไรอะนะคะ
แต่เวลาเป็นต่างสถาบันปุ๊บเดี๋ยวก็ชิงอะไรนะ
เลสข้อมือบ้างหัวเข็มขัดบ้างเสื้อช็อปบ้าง
มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอาไปทำไม
แล้วสี่คนก็บอกว่าผมแค่คึกขนองจริงไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
คือก่อนที่จะเกิดเหตุกับน้องแอ้มเนี่ยมีเพื่อนเขาเตือนกันแล้ว

ไอ้สี่คนนี้ไล่ฟันแล้วก็เอาเสื้อช็อปไป
ก็เลยมาเตือนเพื่อนที่โรงเรียนกันบอกเฮ้ยใครจะกลับบ้านเนี่ยระวังหน่อยนะ

ก็มาเจอพวกนี้ดักหน้าดักหลังเลยต้องจอดรถแล้วก็กระโดดลงคลองหนี
แล้วสุดท้ายเขาจมน้ำอะค่ะเสียชีวิตเลย
เบื้องต้นอย่างที่บอกว่าตำรวจเนี่ยจะประสานผู้ปกครอง
ครูอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
มาร่วมสอบสวนด้วยเพราะยังถือว่าเป็นเยาวชน
ครับ หนึ่งในพ่อของเยาวชนที่ก่อเหตุให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
ลูกชายเรียนอยู่ปวชสามโรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่ง

มีการไล่ทำร้ายโดยใช้มีดดาบหวังชิงเสื้อช็อป
เพราะว่าน้องแอ้มคนตายเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนที่เป็นคู่ขัดแย้งกัน
แต่พ่อยืนยันนะว่าปกติลูกพ่อไม่ได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวมาก่อน

แต่ก็ไม่รู้ว่าไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนแล้วมันคึกขนองอะไรยังไง

แต่เท่าที่พ่อรู้ปกติลูกพ่อไม่เป็น

ของเยาวชนวัยสิบแปดปีก็ให้ข้อมูลใกล้เคียงกันค่ะ

หลานไม่เคยมีพฤติกรรมเกเรมาก่อน

อาจจะเป็นครั้งแรกแต่ไม่เคยจริงนะเท่าที่รู้จักมา

แต่ยอมรับนะเสียใจจริง

และขอโทษครอบครัวผู้ตายที่งานศพด้วย

ทีมข่าวเราก็ไปที่วัดสาราแดงสถานนะคะที่จัดงานศพของน้องแอ้มค่ะ

ขอบคุณตำรวจมากเลยที่ทำงานเร็ว
ติดตามจับกลุ่มกลุ่มคนที่ทำให้ลูกแม่ต้องจมน้ำเสียชีวิตได้เร็ว

ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
และแม่ขอให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดด้วย
ส่วนกรณีที่ญาติของกลุ่มคนก่อเหตุอยากจะมาร่วมงานศพลูกชายแม่

แล้วแม่ก็อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครองและวัยรุ่นคนอื่นด้วย
ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวไหนอีก
พ่อแม่ที่สูญเสียก็เสียใจ
พ่อแม่ของลูกที่เกาะเหตุก็เสียใจ
และเด็กก็หมดอนาคตด้วย

ท่านผู้ใหญ่ตำรวจไทย

ก็โล่งใจไปในระดับหนึ่ง

ก็คือตรงนี้ถ้าจะมาก็ยินดีค่ะ

ถ้าเขาเป็นเหมือนเรา

คือพ่อแม่ทำงานมากว่าจะหาเงินมาได้

คือมันมันก็ไม่ใช่ได้ง่ายนะ

ไหนจะในส่วนของลูกอะไรอย่างนี้

ทำอะไรคิดถึงพ่อแม่นิดนึง
ทำผิดลงไปแล้วแล้วมาบอกว่า

แล้วนึกถึงอีกฝ่ายหนึ่งไหม
ที่เกิดการสูญเสีย
เขาจะเป็นยังไง อยากอยาก
อยากให้คิดเยอะอะ
ถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะ

แต่ก็คืออยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองอะ

ก็ใส่เสื้อนักโทษไปเลยก็แล้วกัน

ถ้าเอาเสื้อช็อปของสถาบันคู่อริมาได้

เพื่อนเพื่อนของคนเหล่านี้เนี่ย
ก็ต้องอย่าไปสนับสนุน ใช่ค่ะ

ว่าอย่าไปสนับสนุนว่าเพื่อนเราเก่งจังเลย

ใช่เพราะราคาราคาความเท่ที่คุณต้องจ่ายนะคะ
คือข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนตาย
ร่วมกันข่มขืนใจกักขังหน่วงเหนียว
และพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

แต่ผู้ปกครองสองในสี่บอกลูกฉันเป็นคนดี
ไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวมาก่อน